หนูก็ปัดมือออกแล้วหนูก็รีบผลักประ

พอได้ยินเรื่องเล่ามันเป็นจั่งซี้
รู้สึกว่าเสียใจมากๆเลยล่ะ
เพราะว่าเป็นถึงเจ้าหน้าที่เป็น
ถึงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะมาเฮ็ดมาทำกับ ราษฎรจังซี่
พ่อก็รู้สึกว่าเสียใจอย่างมากเลย
สิให้ราษฎรไปเพิ่งพาผู้ใดบ่ให้เพิ่งพาเจ้าหน้าที่
พอคิดว่า ในเมื่อเวลามันมาเพิ่งผ้ามันเป็นลักษณะนี้
พ่อก็บ่มีคำจะเว้าคือกันนะ
แล้วล่ะ ที่ผ่านมาเราได้ยินเรื่องราวจั่งซี้เที่ยบ่
บ่เคยได้ยินจักเทื่อล่ะอยู่ไอ้มานี่ก็ดนแล้ว
บ่เคยได้ยินเรื่องจั่งซี้จักเทื่อ มีแต่มาหาเจ้าหน้าที่ก็มีแต่ให้ความปลอดภัย
เบื้องต้นนะครับเขาก็สารภาพว่าเขาดื่มสุรามานะครับ
ซึ่งก็ได้ตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วนะครับก็ก็ปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ระดับสูงนะครับ
เขาให้การว่าเขาอยู่ที่บ้านพักนะครับนั่งดื่มสุราที่บ้านพัก
พื่อนก็ขอให้เข้าเวรแทนนะครับ ก็เลยมาเข้าเวรแทน ระหว่างเข้าเวรตัวเองอาการเมาสุรานะ
ก็เลย ก่อเหตุโดยที่ที่ไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
เป็นการทำวินัยดื่มสุราขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็กระทำความผิด
นะครับ ส่วนทางคดีอาญาก็มีโทษจำคุกถึง สิบ ปี
ไม่เกินสองแสนบาทครับ หมายถึงว่าเขายอมรับว่าเขาจอดเร็วขอ ครับครับเขารับเบื้องต้นเขาเขารับสารภาพว่าเขา ทำตัวไม่รู้ตัว
จะดำเนินการทุกทุกฝ่ายนะครับ ตั้งแต่เจ้าตัวเขาเองที่กระทำความผิด และผู้ชาที่ปกครองควบคุมดูแล ไม่ปล่อยให้ผู้ชามาก่อเหตุให้
ที่มีการเมาเมาเหล้านะครับมาปฏิบัติที่บนสถานีตำรวจ
แล้วก็ผู้บัญชาที่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

ฐานะเป็นผู้บังคับบัญชานะครับเนื่องจากบกพร่องในการ

ภาพท่านผู้บัญชาการได้สั่งผมให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดแล้วก็ดำเนินการ

แดงนะครับ แล้วก็ผลการออกไปก็
จับกุมดำเนินคดี เหมือนผู้ต้องหาทั่วไป
ผมก็อยากให้ออกไปทันทีนะครับ